อย่างตำรวจเขาก็ต้องทำงาน ตั้งจุดตรวจจุดสกัดว่า ใช่
ตรงไหนจะมีใครมาอะไรยังไงก็ต้องดูว่า
คุณปลอดภัยไหมก่อนจะเข้าพื้นที่

เปิดกระจกมาตรวจวัดอุณหภูมิอะไร
ถูกต้องบางทีอุปกรณ์มันก็ไม่พอหรือยังถูกส่งมาไม่ถึง

อย่างนี้ฮะใครที่เห็นก็บอกโอ้โหนี่
ที่สพวิเชียนบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ตำรวจใช้งอบฮะงอบที่แบบ
โม่งชาวบ้านชาวนาชาวสวนใส่ถุงพลาสติกใสเอามาแปะกันเข้าไปหน่อย

คือมุมหนึ่งก็น่ารักดีแต่มุมหนึ่งก็เห็นใจพี่เจ้าหน้าที่

อ้าวเนี่ยฮะเผื่อใครจะส่งไปให้พี่เขาบ้าง
นะครับ เห็นไหมมีคลิปด้วยนี่พี่เขาไปตรวจนะครับ

บอกชุดทำงานครับจุดคัดกรองครับ
ตำรวจนายหนึ่งก็แต่งเครื่องแบบเรียบร้อยแล้วฮะ
ก็ใส่หมวกเฟสชิลแบบนี้ ในการปฏิบัติหน้าที่
เราถามไปยังเจ้าของเฟซบุ๊กนะครับ
ตำรวจเอกวีระโคนตานรองสารวัตรป้องกันปราบรามสพวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ ท่านบอกว่าวันนั้นได้รับมอบหมาย
ให้ไปปฏิบัติหน้าที่ที่ด่านคัดกรองโควิด
จุดอำเภอศรีเทพ แล้ววันนั้นอากาศร้อนมาก
อากาศร้อนแล้วก็ต้องป้องกันตัวเองจากเชื้อโควิดสิบเก้าด้วย
ก็เลยตัดสินใจเอาอุปกรณ์ที่มีนี่แหละเอามาจากบ้าน
ประยุกต์ใช้กับภารกิจที่ได้รับมอบหมาย
บรรยากาศที่ปกติมันอาจจะต้องเคร่งเครียดหน่อย
เวลาผ่านจุดคัดกรอง พอพี่น้องประชาชนเห็น

ก็พลิ้วตามเฟสชิลของพี่เขา
แต่เห็นใจนะอยากให้มีอุปกรณ์แบบ
เพราะต้องปฏิบัติหน้าที่แบบใกล้ชิดคนด้วยอะไรด้วย
เวลาอ่านข่าวของสพวิเชียนบุรีแล้วทำให้ผม
เดี๋ยวหายจากโควิดสิบเก้าก่อนเดี๋ยวผมจะไป
ผมคิดถึงไก่ย่างวิเชียนบุรี หิวเหรอ?
หิวตอนนี้ใช่ไหม จุดกำเนิดเขาอยู่นี่เลยนะวิเชียรบุรีเพชรบูรณ์เนี่ย
ยุคนี้แบบคนบ่นเรื่องปัญหา